วันนี้วันอะไร วันนี้วันพฤหัสบดีฮะ วันพฤหัสเอง
วันที่ผมไปพบท่านนายก ครับ
วันจันทร์ วันที่เปิดตัวพรรครวมไทยสร้างชาติ วันจันทร์ที่เก้า
บอกผมบอกว่าชูวิทย์ คุณสู้อย่างเงี้ย
เหมือนกับคุณเอาหัวชนกำแพง
ยังไงฮะ กำแพงนี้คือกำแพงของรัฐ รัฐราชการคุณจะไปสู้กับตำรวจคุณจะไปสู้กับกระบวนการยุติธรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมต้องเรียนให้ประชาชนคนที่ดูในรายการคุณภาคภูมิเปิดปากอยู่เนี่ย ผมต้องนำตะเกียงมาเนี่ย
นี่ นี่เห็นไหมเพราะบ้านเมืองมันมืดมิด แล้วก็กำแพงเนี้ย มันไม่มีทางออก ครับ
ดังนั้น หลังจากที่ผมไปพบนายกในวันจันทร์ที่เก้า ผมไม่ได้คาดคิดนะผมต้องบอกก่อนว่าผมก็อยู่ข้างถนน
ผมก็ตั้งโต๊ะก๋วยเตี๋ยวของผมผมก็จุดเทียนของผมผมบอกบ้านเมืองหมื่นมิตรเอากล้วยมาเอากระดานมาเขียนให้ท่านตอบคำถาม
เพราะท่านเป็นนักการเมืองแล้วใช่ไหมท่านสวมเสื้อใช่ไหม อ่า อ่าใช่ไหม วันนั้นไปสมัครเป็นสมาชิกพรรค รวมไทยสร้างชาติ
ลางานด้วยลากิจครึ่งวัน ลาจากตำแหน่งนายกที่ทำงานอยู่ครึ่งวัน อืม ได้ ถูกต้อง ถูกต้อง ถามว่าถ้าผมไม่ไปหาท่านเนี่ย
วันนี้จะมีเรื่องที่คุณภาคภูมิได้เห็นในข่าวหรือเปล่า ผบตรออกมาแถลงข่าวความคืบหน้า
คดีผับจินลินแล้วก็คดีของตู้ห่าว เห็นไหมเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้นคนไม่เข้าใจ คนมาบอกชูวิทย์
ผมก็พูดของผมไปวันนั้นก็มีทีมงาน
ของท่านนายกก็คือเสหิมาลัย
ก็ออกมาสะกิดผมบอกว่าเออท่านนายกให้เรียกไปพบ
นี่ใช่ไหมที่ที่ ที่ อ่านั่นนั่นนั่น

เดี๋ยวขอดูภาพตอนที่คุณชูวิทย์ทีแรก
อยู่ด้านหน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิจ ใช่

อยู่ทางออกกะว่าถ้ารถนายกออกมาเนี่ยผมก็จะมาโบกมือแล้วจะบอกนายกหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยว
ผมกะว่าอย่างนั้น นะอันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมก็นั่งรอนี่ทางออกประตูใหญ่ ทางออกประตูใหญ่ที่ที่คนจะต้องออกกัน ครับ
จะต้องออกกันเนี่ยผมไปตั้งแต่ เย็นเย็นห้าโมงนะแล้วผมก็พอหกโมงผมก็จุดเทียนเพราะมันมืด มันมืดมันมืดมาก
นะครับบ้านเมืองเรามืดมากการที่ผมไปคุยกับท่าน นายกในวันนั้นแม้นจะว่าสิบห้านาทีประชาชนต้องเข้าใจว่าโอกาสที่คนจะไปคุยกับท่านสิบห้านาทีเนี่ย ผมถามว่าผมไปทำเนียบผมได้พบไหม ครับ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวเพลย์ภาพที่ตอนคุณชูวิทย์เดินเข้าไปมาเลยก็ได้นะฮะ จะได้คุณชูวิทย์เล่าไปด้วย อ่า
ก็นี่แหละผมนั่งเขียนอย่างนี้อยู่เนี่ยผมถามว่าอย่างเงี้ยผมได้พบไหม ตอนตอนนั้นคุณชูวิทย์ได้ได้ประสานหรือแจ้งใครหรือเปล่า ก็คือบอกกับผ่านสื่อมวลชน จะประสานใครอะ
องต่อสองนะมีท่านพีรพันธ์เดินเข้าออกอยู่ นอกนั้นก็ไม่มีใคร นะท่านนายกก็ถามผมบอกว่า ชูวิทย์ว่ายังไง นะก็คือพูดง่ายๆว่าแกคงคุ้นหน้าผมในสื่อ นะครับอ่าแกถามผมว่า อ่าพูดแบบทหารนะเอ๊ะชูวิทย์ว่าไงอ่าแกเดินเข้ามาแครับอืม ครับ อืม กให้ทีมงานให้ผมนั่งรอนะครับเมื่อแกเดินเข้ามาแกก็พูดถึงผมก็เรียนให้แกทราบบอกท่านนายกครับอ่าเรื่อง
คือสำคัญนะท่านนะครับโดยเฉพาะเนี้ยมันมีเรื่องพันมาถึงหลานท่านนะครับหลานชายอ่าหลานชายนะครับอ่าท่านบอกอ่ารู้ล่ะอ่าอย่างงี้ชุวิตไอ้เรื่องเนี้ยขอเวลาแกตรวจสอบก่อนอืมนะแกยังไม่รู้รู้เรื่องเท่าไหร่อ่าก็เพิ่งได้ยินมาครับอ่าแต่พูดอย่างงั้นผมก็โอเคหยุดอ่าแล้วพอบอชนอร์อะไรหมดหน้ายกพอบ

ให้เจเลท่านประธานก็คือพลตำรวจเอกวิษณุ ปราสาททองโอสถว่าเออให้ผลของเจเลนั้นออกมาก่อนผมบอกอ๋อได้อ่าแค่บอกว่ามันต้องมีขั้นมีตอน ครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าตำรวจไป ช่วยเหลือไปรับสินบนอะไรพวกนั้นหรือเปล่า ให้รอผล ตรงนั้นก่อนก็ใช่ ทั้งทั้ง ด้วยแหละ ทั้งหมดเลยเออทั้งหมดเลยที่ผมไปให้การแล้ว นะครับทั้งหมดอยู่สิบข้อเนี่ย ทั้งเรื่องครับ อืม
ทำเนี่ย ผมมีตำแหน่งอะไรผมไม่มีตำแหน่งตำแหน่งผมก็เป็นประชาชนคนธรรมดานี่แหละ
ดังนั้นการที่ประชาชนอย่างผมเนี่ยเรียกร้องจนไปพบได้เนี่ย
ผมถามว่าผมไป เกียร์เซียคำว่าเกียร์เซียนี่เป็นภาษาจีนนะครับ
เสียคือหมายความว่ารู้กันคุยกันแล้วรู้กัน
ซึ่งจริงไม่ใช่โอกาสที่จะประชาชนจะไปพบกับนายก
ซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศเนี่ยก็คงจะไม่ง่ายนะครับ
ทำไมถึงมีทำไมถึงมีเสียงออกมาบอกว่า
ก็เห็นผมออกมาบอกว่าชูวิทย์คือคือ

พลเอกประยุทธ์ก็เขาก็โอเคนะเขาก็รับฟังด้วยดี
คนก็เลยมองว่าอ้าวไปเกลี่ยเสียอะไรกันหรือเปล่า
คือตรงนั้นผมบอกแล้วมันเป็นการเมือง

คือตรงนั้นเป็นการเมืองหมายความว่า
ภาพมันเป็นภาพทางการเมือง
พักการเมืองสื่อการเมือง

ผมไม่ได้มีเบื้องหลังเป็นภาคการเมือง

นี่ถ้าผมไปสนับสนุนพักไหนเนี่ยผมคงตายเลยเนี่ย

ผมเดินเข้าไปเนี่ยประชาชนเขาทักผม
ประชาชนที่มาสนับสนุนเอาละกันว่า
มาจากไหนก็แล้วแต่เถอะเขาเกณฑ์มาหรืออะไรก็แล้วแต่เขา
ก็ทักทายผมอย่างดีให้ดอกม่วงดอกไม้ผม
เมื่อผมไปพบนายกเมื่อออกมาเนี่ย

ก็บอกทำไมคุยน้อยจังสิบห้านาทีสิบนาที

หรือว่าผมจะไปเขย่าตัวนายกว่า

เพราะสถานะผมเหมือนกับว่าท่านเป็นนายกท่านเป็นทหาร

เรื่องนี้ผลเสียหายนะครับ

เรื่องรถรถที่ชูวิทย์พูดเนี่ยขอเวลา
พบชนก็บอกว่ารอเจร

เพราะถ้าผลจะเลมาคือคุณต้องเข้าใจอย่างนี้

ภาพแรกเนี่ยคือภาพของทหาร นะครับอ๋อผมนึกออกแล้วที่คุณถามผมเมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่าออกมาเนี่ยอ๋อท่านเป็นชายชาติทหารก็ หาว่าผมเออ ก็ไม่จริงเหรอ ครับ อ่า
คุยกับแกแกคุยกับผมตรง

คือจะไปย้ายตามคำพูดผมมันไม่ได้

ทีนี้พอมาวันนี้วันพฤหัส

แล้วพอแล้วจุดสุดท้ายอะก่อนที่ที่จะแยกจากพลเอกประยุทธ์อะ ครับ
มันมันจบด้วยสรุปด้วยยังไงนอกจากว่าการรอเวลาในเรื่องต่างแล้วอะ

พลเอกประยุทธ์บอกว่าพอแล้วพอได้แล้วพอได้แล้ว
ผมก็ไม่รู้ว่าใช้น้ำเสียงแบบไหนยังไงนะ
คือพอได้แล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ให้ผมพูดพอแล้ว
คือเห็นว่าผมออกสื่อมาก
คุณต้องเข้าใจว่าการที่เป็นเล่นเกมพวกนี้ ครับ
คือผมเรียกว่าเกมในการที่สื่อสารกับประชาชน
ผมสื่อสารได้ดีเอาอย่างนี้แล้วกัน
เอาอย่างนี้แล้วว่าผมสื่อสารกับประชาชนได้ดี
ผมรู้ว่าผมจะปล่อยเรื่องอะไรไป
ผมไม่ใช่เป็นคนที่ถือซองนะฮะแล้วผมก็ไปยื่นซอง

แล้วก็ให้หน่วยราชการตั้งคณะมาสอบสวน
คุณภาคภูมิครับ ผมมีข้อมูล
แต่การมีข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมจะพูดวันเดียวหมดเนี่ยได้ไหมครับ
คงไม่ได้ดังนั้นวิธีการพูดผมเนี่ย
ต้องค่อยปล่อยค่อยวางแผน
คือเป็นการวางแผนในการสื่อสารกับสังคม

พอแล้วก็คือตรงนี้ไงล่ะ
หมายความว่าให้ผมพอในการสื่อสารกับประชาชนได้แล้ว
ได้เจอได้เจอพลเอกประยุทธ์แล้วได้บอกนายกแล้ว
เออได้เจอแกแล้วโอเคนะพอแล้วนะ

ก็พูดตามสไตล์แกแกไม่
หมายความว่าแกจากการเรื่องเรื่องนี้เวลาจากการรอเรื่องเจร
คือผู้ใหญ่ที่ผมเคารพเนี่ยก็เคยบอกผมว่าการที่จะทำอะไรเนี่ย
อืมวิธีที่ดีที่สุดคือต้องคุยกับนายก
ผมบอกว่าแล้วผมจะไปเจอนายกได้ทำไงล่ะ วันนั้นผมก็เลยไปตั้งโต๊ะ
ครับวิธีการของผมก็แบบบ้านแหละครับผมก็ตั้งโต๊ะจุดเทียน
แล้วผมก็คิดว่าตรงนั้นเป็นทางออกของรถเป็นเส้นหลักแกต้องออกเส้นนี้แน่
ยังมีคนมาบอกผมด้วยชาวบ้านบอกมันมีอีกเส้นหนึ่งออกด้านหลัง
คงไม่ออกด้านนู้นมึงคงออกด้านนี้พอออกด้านนี้ผมกล่าวว่าผมจะโบกมือท่านนายก
นายกครับรอรอรอฟังผมหน่อย ก็คงจะ เขาคงจะดูข่าว
เพราะว่าตอนที่ผมพูดเนี่ยมีสื่ออยู่เยอะพอสมควรนะครับ
ทางนู้นก็คงจะดูข่าวผมก็ดูข่าวทางนู้นทางนู้นก็ดูข่าวผม
เอาเป็นว่าสุดท้ายได้คุยกัน แล้วก็เป็นอย่างที่คุณชูวิทย์บอก สุดท้ายได้คุย
โดยเฉพาะการทิ้งท้ายที่นายกบอกว่าพอได้แล้วเดี๋ยวจะไปดำเนินการให้
ทีนี้ดูผลแล้วกัน ผลออกมาวันนี้เนี่ยผบตรให้สัมภาษณ์
ดูผล ความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของตู้ห่าวและผับจินหลินครับ
แล้วมีเรื่องของหลานชายของนายกด้วย ที่ผบตรพูดถึง เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุก ครับ ครับ